หูอื้อเลยเมื่อกี้ผมอยู่ด้านป้อมพอดีเลยบึ้มลูกสองเซ็ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ประชาชนไปเลย นายให้รีบเข้ามาหมด
จะมาบานอยู่ที่ สิบจุดห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหนึ่ง มันลงลด
เนี่ย อันห้าหนึ่งเปิดประตูแล้วห้าสอง
ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ได้นุ
อันนี้ไม่ไม่มันสองสองนะ ทีนี้ไอ้สามแยกมันก็ต้องสองสองกว่าถูกไหมอะ
มันไม่ใช่ว่าจะไปคันหลังเอาโอเคมันไปนั่นแหละ
อ่าแล้วก็เดินออกมา เออบอกว่ามีคนไข้ แล้วก็ นี่คันนี้อ่านี่คันนี้